สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด แล้วก็ ใหม่ ให้เยอะเอาเอามาโคนมาเลยค่ะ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

ก็มันกี่วันล่ะมันก็ต้องสักพักสักพักสักพักมันก็ต้องมีอย่างนี้
นึกออกไหม เอาคุณมาไว้ตรงนี้ด้วยกันเลยละกันอะ

ก็พยายามไปขุดหาประวัติของผู้หญิงคนนี้ไปหาเขาใหญ่เลย
เขาบอกกันอีกว่าพ่อเนี่ยรวยเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย

วันเกิดลูกสาวเนี่ยซื้อบ้านหลังละหกสิบล้านให้ไม่พอ

ให้รีสอร์ทลูกสาวอยู่ที่ภูเก็ตไว้ทำมาหากินอีก

ก็ยังไม่รู้ แม่เขา เขาเป็นอภิมหาเศรษฐีจริงๆหรือเปล่า แม่เขาเป็นหมออยู่ อนามัย
ไม่แม่เขาเป็นหมออยู่อนามัยพ่อเขาทำสวน อ่า

อันนี้คือคุณชาคิดออกมาบอกหรือเปล่าหรือว่าคุณหนุ่มกัญชัยออกมาบอกคะ
ก็ตามกระแสข่าวเขาว่าอย่างนั้น ก็คือสรุป
แล้วคุณแม่เนี่ยเอาความจริงคือคุณแม่เนี่ยเป็นหมออยู่อนามัย
คุณพ่อเนี่ยทำสวน
แล้วคนไปจีระนันมโนแจ่มอะไรกันขนาด นั้น นั่นน่ะสิ

ตัดทิ้งค่ะ หนุ่มชั่วก็ตัดทิ้งอย่าไปฟังอย่าไปฟัง

ฝ่ายคุณชาคริสเนี่ยมาแถลงข่าว

มาเป็นเพื่อนแล้วก็คือก็โทร ไปมาเออเป็นไงบ้าง
สบายดีไหม ซึ่งตัวผมเองอะผมเป็นคนที่อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว ค่ะ
อยู่ดีเขาก็เดินเข้ามาบอกพี่
หนูว่าหนูท้องเหรอ ไข่สองใบ อืม แฝดไปอีก แฝด โอ้ แฝดเออ เป็นแฝด
เป็นแฝดแล้วปรากฏไปอัลตราซาวด์ หลุดไปคน ใช่ก็เลยโอ้ เอา
ยิ้มมันสวยงามเลยแล้วน้องเขาแบบ เขาบอกขอโทษ
ว่าเขาดูแลลูกไม่ดีเลยเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่

แล้วที่สำคัญเนี่ยท้องเนี่ยได้ลูกแฝด

แต่ไปดูแล้วไปเอ็กซาเรย์ไปหาหมอแล้ว

เหลือหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกจะแต่งเนี่ยในวันพรุ่งนี้แหละ

รู้จักจากการเป็นเพื่อนก่อน
เริ่มโทรติดต่อคุยเรื่องอาหาร
ใช่น้องรู้เพราะว่าน้องอยู่ในกองละครกับพี่ชาคริสค่ะ
ตอนนี้พี่ชาคิดเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องแบบอาหารหลายตัวมาก
คือเรามีโอกาสเคยได้กินของเขาด้วยขนมเป็นถั่วเป็นอะไรอย่างนี้

นี่แหละเรื่องอาหารเรื่องกิน
ช่วงแรกก็คิดจะเฟสออกเหมือนกัน
เพราะเขาจะมาคบกับเราก็ต้องเจอการกดดันจากหลายด้าน
เพราะเราคือชาคริสแต่ก็ยังยั้งไว้
แต่เขาเป็นเพื่อนคู่คิดได้ทุกเรื่อง
จนมาถึงจุดหนึ่งเราต่างถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเราสองคนเป็นอะไรกันวะ

เขาทำให้เราใจเย็นความเออจริงแต่ชาคิดสองสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย

เขาก็ไม่วุดวือนะที่เราเจอช่วงหลังที่เล่นละคร

ความคิดของชาคิดบอกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เขาจะเว้นพื้นที่ให้เราหลายอย่าง
ตรงกันเลยกับตัดสินใจคบ

เหมือนวันนี้อายุยี่สิบสองอีกครั้งหนึ่งเลย

มีสถานที่แต่งงานเหรอคะพรุ่งนี้ก็จะจัด
นะคะงานแต่งงานของพี่ชะคริสกับพี่แอน

คะ ชื่อนี้ชื่อนี้นะคะสถานที่
งานน่ะเหรอเป๊กกี้ แองจี้เป็นยังไงเนี่ยอธิบายให้ฟังซิ นี่

สถานที่แต่งงานของชาคริสกับคุณแอน
ไปแต่งกันที่จันทบุรีเพราะคุณแอนเป็นคนจันทบุรี

ที่จริงแล้วเรื่องอสังหงอสังหาไม่ใช่

คุณพ่อเนี่ยทำสวน

รักษาความปลอดภัยอนุญาต
ให้เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานเข้าพื้นที่เท่านั้นเลย

ตอนนี้คนก็ถามว่าว่าที่เจ้าสาวก็คือคนปกตินั่นแหละ

เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี

ผมมีที่อยู่ที่โป่งน้ำร้อน

พอได้เห็นชีวิตของคุณเกลือ

ก็เคยคุยกับแอนว่าเฮ้ยมีหลานก็ดีเนอะ

คือแม่ของคุณชาคิดป่วยอยู่เนี่ยแม่จะได้หายแต่เขาบอกว่าผมเนี่ยไร้น้ำยา
คือคุณชาคริสเนี่ยไร้น้ำยา ผมอยากมี ของเขาเองด้วย
ผมอยากมีครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็อยากทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
เวลาเราเจอเด็กเราก็ชอบ พอเช็คออกมา วันที่คุณแอร์เนี่ยเช็คก็คือเครื่องตรวจคันธรรมดาน่ะ
ขึ้นมาเป็นขีดที่ สองขีดสองขีดเขาบอกเขาเฮเลยนะเฮดีใจมากเราดีใจมาก
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเป็นลูกแฝดด้วย ได้แฝดหญิงแฝดชายด้วยเธอ แฝดหญิง
ผมตั้งชื่อลูกไว้ตั้งแต่เด็กแล้วพอไปอันตราซาวน์อีกรอบหมอบอกหลุดไปคนนึงแล้ว
เหลืออยู่คนเดียวแม่คุณแอร์เนี่ยเขาก็เสียใจน้องเขาก็ขอโทษที่ดูแลลูกได้ไม่ดี
เขาทำงานเก่งเขาเข้ามาเติมเต็มผมโชคดีมากทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนนะครับ
ตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นส่วนงานแต่งงานพรุ่งนี้เขาบอกพิธีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
มีแต่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนมีแต่คนที่รักกันเท่านั้นนะฮะ
ผมขอทำอะไรให้กับเขาให้เต็มที่ และขอให้พี่เข้าใจให้ทุกอย่างเป็นไปราบรื่น
แต่งแบบง่ายตอนนั้นผมหย่าไปแล้วผมเริ่มคุยกับเขาประมาณต้นปี
เรื่องเรื่องมันเริ่มจากเช็คใบเดียวนี่แหละ
ว่าตามเงินว่าเช็คออกหรือยังวะ

ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไปไหว้นะฮะ
อายุปูนนี้แล้วจะเข้าไปกราบพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณ
ก็อีกสิ่งหนึ่งคุณชาคิดเขาฝากย้ำมาว่าส่วนเรื่องโปรไฟล์ที่คนไปแชร์กันมหาศาลเหลือ
ว่าเขาเป็นใครไปขุดคุยเรื่องของเขาน่ะ
คุยแบบว่ามหาศาลว่าเป็นลูกอภิมหาเศรษฐีอันดับที่สี่ของประเทศไทย
เป็นเจ้าของอสังหารินทรัพย์มากมาย
บ้านที่กรุงเทพวันเกิดที่ผ่านมาเพิ่งซื้อไปห้าสิบหกสิบล้าน
เขาบอกว่าไม่ว่าจะจนหรือรวยแต่พออยู่เป็นคู่ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ผู้หญิงยังไม่ชอบนั่งอยู่บ้านเฉย
ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วผมดีใจมาก

แต่เขาอยากอยู่แบบง่ายคุณชาคิดเขาสร้างบ้านอยู่แล้ว
สร้างบ้านอยู่แต่ก็ยังไม่เสร็จนะเขาไม่ได้ทำเขาทำเรื่อย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันส่วนตอนนี้วางแผนธุรกิจก็ต้องมั่นคง
ต้องเริ่มมีเวลาแล้วล่ะจะให้เขามาเลี้ยงคนเดียวก็คงไม่ได้
แล้วก็จะจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ผมไม่คาดหวังอะไรกับความรักอีกแล้วครับ
จะได้เป็นพ่อคนแล้วจากนี้ก็จะเริ่มลดลดงานในวงการบันเทิงบ้าง
แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวเราต้องทำทุกอย่างให้มั่นคงจัดแจงเวลาให้เป็น
จดทะเบียนสมรสต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องครับ
แองจี้ตอนนั้นหมอลักษณ์อะเขาดูดวงตอนที่เราทำทอล์กทะลุดาว
เขามาพร้อมกันกับเขามาคนเดียวเนาะ
มาคนเดียว ตอนนั้นที่ แล้วอาจารย์ลักษณ์ว่าอะไร
นั่นไงที่คุณแม่บอกว่าเขาเข้าถ้ำไปนั่นไงถ้ำไปวิปัสนา
ก็ตอนนั้นก็ขอคิวมาเขาก็มาให้นะคะ
แล้วก็แบบมาพูดเรื่องแล้วเขาก็เหมือนหมอลักษณ์ก็เคยบอกว่าเนี่ย
ตอนนั้นน่าจะปีเมื่อปีสองปีที่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีแฟนที่จะทำให้คุณหยุด
เมื่อปีห้าสี่อะ ใช่แล้วก็จะเจอคู่แท้ ถ้าตอนนั้นแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นนี่แหละแต่ก็ตอนนั้น เราก็คิดว่าเป็นวุ้นเส้นเหรอ หรอ
ก็ไม่มีทีท่าว่าจะแบบมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่อย ใช่ แต่เขาบอกจะมีลูก แต่พี่ชาคริตก็คงอยากมีลูกเนาะเมื่อไรยินดีกับพี่ชาคริตด้วยนะคะ
ก็ยินดีด้วยนี่ก็ทั้งหมดเคลียร์นะฮะสำหรับข่าวที่เขาปล่อยกันไปสี่ห้าพันล้าน ใช่เขาพูดชัดเจนมาจากปากพี่ชาคริตเลยชัดเจนนะคะ
สำหรับคนที่ ถามว่าท้องก่อนหรือเปล่าเขาก็พูดว่า ท้องก่อน เขาก็เพิ่งรู้จักกันมาไม่กี่เดือน แสดง ว่า วันที่เขาแต่งก็เพราะว่าผู้หญิงมาบอกว่าท้อง แล้วหลุดไปหนึ่งเขา ก็เลยแต่งอืม อา อา ใช่ ต้น ปี อา ถูกแต่เขาอยาก
ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายก็คือจะมีการจดทะเบียนสมรส ตามที่พี่ชาคริตบอกไปนะคะสู่ขอกันไปเรียบร้อยกับคุณพ่อคุณแม่ถูก ฮะ

เขาบอกว่าเลิกกันด้วยดีไม่มีมือที่สามนะคะ
ก่อนหน้านี้หัวใจก็กระชุ่มกระชวยไม่น้อยเลยทีเดียว

แต่สำหรับพระเอกหนุ่มตอนนี้ก็บอกออกมาชัดเจนเลย

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลิกรากับแฟนสาวไฮโซสาวเอย
ธัญวัลเทพหัสดินณอายุทยา
ก็เลยไปอัปเดตกับหนุ่มป้องสักนิดนึง
บอกว่างานนี้เนี่ยแฮปปี้แบบนี้หัวใจเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็หัวใจตอนนี้ปกติครับโสดแล้วไม่มีอะไรก็ห่างกัน
ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วไม่เกี่ยวว่ามีข่าวเลยห่างกันนะคะ
อย่างที่บอกว่าคนเราก็ลองคบดูกันไป
เป็นแฟนกันไม่จำเป็นเลยต้องแต่งงานกันซะหน่อย

ก็เลิกกันไปก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
การตัดสินใจนี่เป็นของทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
เขาก็บอกครับเป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายไม่มีใครผิด
คบกันคนสองคนไม่มีใครผิดอยู่แล้วถ้าผิดก็ผิดด้วยกันทั้งคู่
แล้วเราก็ไม่มีอะไรติดค้างติดใจกันก็จำแต่สิ่งดีเอาไว้
อะไรที่ไม่ดีก็ลืมไปจำเป็นประสบการณ์แก้ไขกันไป
ตอนนี้ห่างกันประมาณสองเดือนแล้วนะคะ
ใครอยากเป็นไฮโซต้องมามีแฟนเป็นดารานะเธอเนาะจะได้รับการสถาป
นาเป็นไฮโซเนาะ ก็ใช่ไงฉันงงงเห็นไหมล่ะอยากเป็นไฮโซมาเป็นแฟนดาราหาดาราเป็น ไม่เกี่ยวเลย ทำไมต้องอย่างนั้นนะ เป็นไฮโซพอยต์ไหมไฮโซพอยต์ไหม ไฮโซเชียงใหม่ ไม่ใช่ฉันก็ต้องเป็นไฮโซสิถ้าเขาฉันเป็นแฟน

ทำ
เอ้ามาเรื่องขวัญบ้างนะฮะขวัญอุสามณีถูกทักนะฮะ

คือมีคนไปถามคุณก๊อฟเขาบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ไม่เห็นลงรูปคู่กับก๊อฟเลย
ไม่ใช่ก็ให้ถามว่าไม่เห็นลงรูปคู่กับขวัญเลย
ก๊อฟก็เลยโพสต์ไอจีบอกว่าไม่ได้โลกเว้ยอย่ามโน

เออเขาลงอย่างนี้เลยนะเขาบอกล่าสุดนักข่าวก็ไปเจอคุณขวัญ
ก็เลยไปถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอกันหรือเปล่า
ชาตินี้จะมีโอกาสได้เห็นแฟนพี่รถเมย์ไหม
โอ้ยยังไม่ถึงเวลาไม่ต้องเปิดหรอกเปิดไป เดี๋ยววันนึงก็เห็น

เขาอาจจะเหมือนชาคริสก็ได้ปุ๊บแต่งเลย

อยากแต่งงานไหมเอาจริง ก็อยากแต่งงานแต่ว่าเอาให้เจอคนที่ดีก่อน แต่ก็ต้องทำงาน ก็จะแต่ง ก็คุณก็ไม่ต้องมาถามเขานะครับคุณ

อยากแต่งเลย เอาแต่อย่างนี้ผู้หญิงสวยๆเก่งๆอย่างนี้มันอยากจะมีแฟนจริงเหรอ ต้องอยาก มี ฉันก็
อยากแต่งงานเป็นธรรมดาถูกแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองเอาไว้
เออแต่ทางขวัญเนี่ย
ขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่เลิกนะอะไร
นะ ต้องรอให้มั่นใจกว่านี้ เธอ ม้าอ่อนนภายังมีหลัวเลยเธออาจจะไปนับไป
ษาอะไรล่ะเพราะฉะนั้นความรักเกิดขึ้นได้ทุกคนเธอ ถูกต้องอายุ

บางทีมันก็เป็นไปได้นะเธอ อืม

ที่ประกาศติดป้ายหาคู่

บอกก่อนนะอันนี้พูดเลยไม่

คุณนายม้ายังมีเนื้อคู่ตอนหกสิบกว่า
แต่มีอยู่คนหนึ่งเขาอยากจะรู้เรื่องว่า

หลายคนจากกระแสเราเคยทำรายการของเราเนี่ย

แล้วในที่สุดคนเอาลูกเทพไปทิ้งหมดเลย

น้องเคยเห็นน้องเคยเห็นน้องเคยเห็น

ไม่ใช่แล้วลูกเทพมาบอกว่าอยากไปเที่ยวหัวหิน

แต่ว่าเขาที่เขาอยากรู้ที่สุดในการดูดวง

เขาอยากรู้แค่อย่างเดียวว่าเขาจะมีความรักไหม

ใครจะเชื่อว่าดังพันกรไม่เคยมีแฟน

คุณมาร่วมดูมูไนท์คืนนี้

กลางรายการเวลาเธอมาสายนี่เขาบวกเวลาให้อีกสิบนาที
เพราะฉะนั้นสี่ทุ่มเรามาดูซิว่าคนที่มีความพร้อมไปหมดทุกอย่าง
รวยหมดทุกอย่างเขายังจะมูเตลูกันด้วยเหรอ เดี๋ยวดังปันกรกลับมาเจอกันสี่ทุ่ม นั่นสิ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้มีเต่าทองอะ สวัสดีครับ